กลับมาจัดหนักกันต่อค่ะกับช่วงพ่อบ้านล้านลาค่ะ ช่วงนี้นะ
พ่อบ้านแจ๊คของเราจะพาไป Eat Clean ค่ะ อ๋อย ไม่ใช่สิ Eat ของ Eat Clean อะไร ฮะ
ไปถึงจังหวัดสมุทรสงครามทั้งทีมันต้องกินกุ้งหอยปูปลากินปลาทูอะไรอย่าง
Eat Clean คือกินให้หมดอย่าให้เหลือ
ไม่ใช่ ที่พี่กาวพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะได้กินหมดแน่นอน
ทั้งหมดที่พูดว่า Eat Clean คือเป็นแบบว่าอาหารคลีนฟู้ดที่ปลอดสารพิษ
เป็นแบบว่า เหมือนออร์แกนิกอะไรอย่างนี้
เพื่อสุขภาพและที่นี่เนี่ยรวมไปถึงนี่ด้วยนะ

ผักปลูกเองการประมงอะไรก็ทำเอง

ทำไมมันครบวงจรขนาดนี้ถ้าเกิดครบวงจรขนาดนี้นะคะ
ต้องตามพ่อบ้านแจ๊คไปเลยค่ะในช่วงนี้
พ่อบ้านล้านลา
ใครบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่เข้าท่าไม่ใช่นะฮะเรากำลังเข้าท่าเรากำลังเข้าท่า
ขึ้นจากเรือไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เบรกที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีบริการเรือเนี่ยพายมาบริการของว่างครับผมนะฮะ
ข้าวเหนียวมะม่วงทานกันริมห้องตรงระเบียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เบรกนี้ครับท่านผู้ชมครับ อย่าคิดว่าผมจะอู้งานครับผม
ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปชิมอาหารของที่นี่ครับผม
เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยนะครับผม
อย่าเสียเวลาครับผมเราไปชิมอาหารกันเลยดีกว่าครับไปเลย
อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาชิมอาหารกันนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้เอ่ออยู่กับสาวสวยนะครับผมรีสอร์ทที่พักก็สวยแล้ว
เจ้าของยังสวยอีกท่านผู้ชมครับนะฮะสวัสดีครับคุณพี่คร
สวัสดีค่ะแจ๊บแนะนำตัวเลยครับพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สิตาวิมลชัยจิตนะคะ ครับผมนะฮะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย
นอกจากที่พักจะเขาเรียกว่าบรรยากาศเป็นถ้ำกลางธรรมชาติแล้วเนี่ยนะพี่นะ
อาหารที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย นะครับ ผม ใช่ ค่ะเพราะ ว่าเอิ่มเราทำประมงเองด้วย ฮะ
มีเรือโป๊ะเรือลากฟาร์มหอยแมงผู้

เป็ดเลี้ยงไก่เอาไข่มาเสิร์ฟให้ลูกค้า
พูดง่ายๆว่าทุกเมนูวัตถุดิบเนี่ย
ก็ได้มาจากที่เราทำที่เราปลูกหรือว่าเลี้ยงเอง
ทั้งนั้นเลยนะครับ หรือไม่งั้นก็ซื้อจากชาวบ้านแถวนี้
อย่างกุ้งแม่น้ำจานนี้ค่ะก็คือชาวบ้านแถวนี้

แล้วน้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมุติน้ำขึ้นไหลอย่างนี้
จะสะอาดมาก ดินจะไม่เหม็น ฮะ
ถ้าคือแม่น้ำที่โตจากน้ำคลองแบบนี้

น้ำจะมีการถ่ายเท ตลอดเวลานะครับผมวัตถุดิบดีแล้วท่านผู้ชมครับถ่ายเทตลอด ใช่ค่ะ
การปรุงเขาบอกว่าพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยยังไงพี่
เอ่อแม่ครัวคนหนึ่งมาจากโอเรียนเต็ล ฮะ
ได้พวกพี่พี่เขามาได้ยังไงกันครับพี่ครับคือ
คือเราขายคุณภาพไง ใช่ไหม ก็ก็ก็ต้องลงทุนนะคะค่ะ ฮะ ฮะฮะ ครับผมนะฮะ

ก็คือกุ้งแม่น้ำนี่แหละก็มาเผานะคะแต่น้ำจิ้มจะต้องแซ่บ
ครับผม จากคลองนี้เลยนะพี่ครับผม ก็กุ้งแม่น้ำจากคลองนี้เลย
อะเมนูต่อไปฮะ อันนี้ก็คือเป็นปูเนื้อ

ผัดน้ำพริกเผาผมชอบทานน้ำน้ำพริกเผามาก

หน้างอคอหัก
ครับผม ตัวนิดเดียวนะครับผม เข่งไม่ได้ ค่ะจริงๆแล้ว
ปลาทูแม่กลองต้องตัวเล็กถึง จะอร่อย มันจะมันตัว เล็กๆถึงจะอร่อย

ใช่และตรงที่ ข้างๆอันนั้นนะคะ เป็นใบชะคราม ผัก ครับชะค
ไม่ใช่ไม่ใช่ชะอมนะคะ ชะอม ไม่ใช่เนาะ
ชะอมก็จะมีกลิ่นแต่ ชะครามเนี่ยไม่มีกลิ่น อืม

ก็เอาไปตรงนั้นเป็นเนื้อปลากระพงห่อหมกนะคะ

ก็เวลาเขานึ่งเสร็จสไตล์จีนฮ่องกงคือนึ่งเสร็จแล้วเอาน้ำไปทิ้ง
น้ำทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาน้ำมันร้อนเลยค่ะมาฉา
ฉาเสร็จแล้วทิ้งน้ำมันแล้วก็ทำซอสโรยอีกทีหนึ่ง

เริ่มจากอะไรก่อนดีเอาใกล้ตัวก่อนไหม
ปูก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม

ก็จะมีความเผ็ดมีความจัดจ้านของรสชาติหน่อยนะครับผม
เนื้อมันหวานหวาน แล้วก็ไอตัวน้ำของเขาด้วย อืม

ไม่รู้จะพูดยังไงขอเป็นกุ้ง
อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านที่
เรียกว่าอยากหลีกหนี ความวุ่นวายในกรุงเทพคุณพี่ครับ เออค่

นี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวประเทศ

พอถึงแม่กลองไม่ต้องเข้าไม่

โลเดียวถึงเลยค่ะครับผม

แหมถึงสวยและใจดีแบบนี้

Voucher ห้องพักจากอสิตาอี

เยอะๆเลยนะคะ สำหรับใคร

ก็จะเชิญชวนน้ำชมทางบ้านที่

สดอาหารอร่อยกันค่ะ แล้ว

โบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่
อาสนวิหารแม่พระบังเกิด
ขอบอกว่าสวยงามมาก และที่
สุดท้ายที่อยากแนะนำคือวัดบาง

ปกคลุมด้วยต้นโพและต้นไทรขนาดใหญ่
อยากให้ทุกคนไปให้ได้ค่ะ

ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกสนานที่

กันนะคะ

เพราะว่ามันดูดีอะ ยืดมา

ว้าว

อะไรอะแตะมือกับคุณแม่คุณแม่มา
ให้อาม่ามาแทน แล้วอาม่ามาแล้วเจ๊จะพยุงอาม่ายังไง
อาม่าไปต่อข้อมาแล้วเดี๋ยวมาอาทิตย์หน้า

ไปหาข้อมูลเด็ดแซ่บมาให้คุณผู้ชม
น่ารักทำงานด้วยดีมากเลยน่ารักที่สุด

ครั้งหน้าไม่เจอคุณน้องไม่เป็นไรไม่ต้องคิดถึง

คิดถึงคิดถึงให้น้องไปทำภารกิจก่อน
แต่เจอกับคุณแม่ท็อปแน่นอนนะคะ

ไปดูย้อนหลังได้รับรองว่าเรามีเรื่องแซ่บตลอดเลยเนาะ
ของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ

เขาจะโป๊หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวคนดูเยอะนะ

เหรอ

เลี้ยวกลับไปก่อนลำหลังเลี้ยวกลับก่อน
โบกมือให้เมียหน่อยป้าหญิง

ป้าหญิงนี่ป้าหญิง